ส่วนเรื่องนี้เป็นเหตุลักขโมยบ้างนะคะที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ย
ปรากฏว่ามีคนร้ายงัดบ้านชาวบ้านกลางวันแสกๆด้วยนะ งัดเข้าไปแล้วก็ไปลักทรัพย์เนี่ย อืม
ได้เป็นทองรูปภัณฑ์น้ำหนักสองบาทครึ่งมีเงินสดแล้วก็มีเครื่องประดับเงิน
แล้วก็หลบหนีไปค่ะทีนี้ทางผู้เสียหายเจ้าของบ้านเขาก็เลยนำภาพกล้องวงจรปิดเนี้ย
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะอ่าไปดูภาพวงจรปิดอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
จับภาพคนร้ายได้ค่ะคาดว่าอายุน่าจะประมาณห้าสิบปี
เขาเนี่ยสวมไอ้โม่งคุมศีรษะมาเพื่อจะพยายามปิดบังใบหน้า
แล้วใส่ไอ้เป้อะไรอะกระเป๋าเหมือนกระเป๋าผ้าสีเขียวอะ
อ่าแล้วเขามาเนี่ยเขามาเดินดูลาดเหลาก่อนเห็นไหมเนี่ยเดินรอบบ้านเลยนะ
มาเคาะดูว่าหน้าต่างไหนเปิดได้ไหมเข้าช่องไหนได้บ้างอย่างนี้นะคะ
นี่อะไรพี่ปอไขควงเหรอพยายามจะจะงัดเนอะ
จะลองงัดดูอย่างนี้ทีนี้พอเขาดูว่าไม่มีใครอยู่บ้านแน่
เขาก็เลยใช้ไขควงนี่แหละงัดเข้าไปค่ะก่อเหตุลักทรัพย์สินไปได้หลายรายการ
ก่อนจะหลบหนีไปซึ่งเหตุการณ์เนี้ยถือว่าโจรนี่คือไม่กลัวเลยอะ
ไม่กลัวกฎหมายเลยนะคะก่อเหตุกลางวันแสกแล้วใช้เวลาก่อเหตุรวมประมาณแค่ห้านาที
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่บ้านพื้นที่หมู่สี่ตำบลมิตรภาพอำเภอแก่ดำจังหวัดมหาสารคาม
เจ้าของบ้านผู้เสียหายก็คือนางพรสุดาฉายาพัฒน์อายุห้าสิบเก้าปีเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอไปขายลอตเตอรี่อะค่ะ
แล้วกลับมาช่วงเย็นปรากฏว่ากลับมาเอาประตูหน้าบ้านเปิดเอาไว้เธอเอกใจแล้ว
รีบเข้าไปตรวจดูทรัพย์สินในบ้านพบว่าที่ตู้โชว์ในห้องนอน
คนร้ายเข้าไปรื้อค้นขโมยทรัพย์สินไปค่ะมีทองรูปภัณฑ์มีสร้อยคอทองคำแหวนทองต่างหูทอง
รวมน้ำหนักแล้วเนี่ยสองบาทครึ่ง มูลค่ากว่าเจ็ดหมื่นบาท
และยังมีเงินสดอีกหนึ่งพันบาทเครื่องประดับเงินโบราณอีกจำนวนนึง
ซึ่งเป็นมรดกตกทอดคือประเมินราคาไม่ได้เลยนะคะ หลังก่อ
หลังจากที่คนร้ายมาก่อเหตุเธอก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดและพบว่า
เนี่ยมีคนร้ายคนนี้แหละที่เข้ามาตามคลิปเลยนะคะ
เธอก็เลยนำคลิปนี้ไปมอบให้กับตำรวจไว้เป็นหลักฐาน
แจ้งความให้ช่วยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วค่ะ ทางตำรวจเองนะคะ
พอได้รับแจ้งความก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีชุดพิสูจน์หลักฐานมาเพื่อเก็บรอยนิ้วมือแฝงของคนร้ายไว้เป็นหลักฐาน
ทั้งนี้ยังมีการนำรูปภาพคนร้ายนะคะประสานไปยังผู้นำชุมชนตามหมู่บ้านใกล้เคียง
เพราะว่าชาวบ้านถ้าเห็นอาจจะเคยรู้จักหรืออาจจะเห็นหน้าไหมนะคะ
ก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสมาได้ที่ตำรวจสภแก่ดำ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านแน่นอนในพื้นที่เขาก็หวาดภาวะ
กลัวว่าจะไปก่อเหตุกับบ้านหลังอื่นอีกนะคะ
ถ้าเกิดว่าหลบหนีได้ลอยนวลนะคะตำรวจต้องรีบทำงานหน่อยนะคะ